คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเราจะมีศิลปินลูกทุ่งหน้าใหม่เนี่ยเกิดขึ้นแทบทุกวันเลยนะ
บอกเลยว่าแต่ละคนความสามารถไม่ธรรมดาจริง
อย่างเช่นเธอคนนี้น้องมินตราอินทิราค่ะ
ร้องเพลงนี่ไงห้ามตัว

ถ้าเธอนั่นตัวเห่าเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อ
ตัวเฮาคอยไอจีลมฟิวถึกถล่มทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอ

คุณผู้ชมบอกเลยว่าเพลงนี้ไม่ธรรมดานะคะ

เออแล้วที่สำคัญลีลาการขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นเวทีของเธอ
ไม่ธรรมดาจริงเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะ
นี่เรามาดูปังแรกดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
นี่กับลีลาการโชว์สเต็ปออกงานคอนเสิร์ตร้องเพลงแต่ละที

เรียกว่าเป็นท่าเต้นประจำตัวของน้องมินตาเลยก็ว่าได้
เพราะขึ้นเวทีแต่ละครั้งต้องมีท่านี้ตลอด
คุณผู้ชมดูนะคะตอนนี้กับท่าที่แบบ ยกมือขึ้น อุ๊ย ควงเอวควงเอวควง เอวเออ

เออนี่แหละเป็นศิลปินตัวจริงนะ

ไปทุกเวทีชูมือขึ้นแล้วมุน

ช่วงอินโทรของแบบดนตรีน้องก็แบบเต้นจังหวะไปก่อน
แล้วชุดหุ่นเขาชอบจังเลยเนาะ
เบานะแต่เขาเซ็กซี่ ใช่นะคะ
เป็นแบบว่าอีกหนึ่งสาวลุคเนี่ยที่สวยนะดูสิเออลีลาไม่เบาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคอนเสิร์ตม่วนผ่านไป
เรามาดูเมนูโปรดของน้องมินตราซะหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เวลาว่างเนี่ยนะเขาก็ชอบหาอะไรกินใช่ไหมคุณผู้ชม
เพราะเมนูโปรดของเธอก็คือนี่เลยค่ะซอยจุแซ่บค่ะพ่อแม่
เพราะเวลาเขากลับบ้านเกิดที่อุดรเมื่อไหร่คุณผู้ชม
ขอลงมือเข้าครัวจับมีดซอยเนื้อสดทำซอยจุเองไปเลยจ้าแม่จ๋า
นี่กินแบบนี้เพียวไม่ได้มันต้องกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ผักสด

เห็นทีต้องไปหาทานตามสาวมินตราบ้างแล้วล่ะเขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดแล้วเขาชอบทำเองด้วยนะ
แซ่บจริงนะคุณผู้ชมนะนอกจากของกินที่แบบว่าซีดถูกใจแล้วนะคะ
งานจะเยอะแค่ไหนแต่ยามว่างมินตราก็ต้องจัดวางให้ชีวิตตัวเองเหมือนกัน
น้องชอบไปทะเลนะทุกครั้งเลยถ้าเกิดว่ามีคิวว่างเมื่อไหร่แล้วแล้วก็แวะเที่ยวทะเลก่อน
ยิ่งบอกเลยนะยิ่งมองก็ยิ่งหลงไหลในความแบบน่ารัก คือเป็นตัวของตัวเองอะคุณผู้ชม นะ เนาะ ใช่
ฉันเชื่อเลยว่าถ้าใครได้เห็นความสดใสของน้องมินตราเนี่ย
ตลอดไปไม่ต้องแบบว่าผอมจนสกินนี่เป็นนางแบบ
รูปร่างแบบนี้ของน้องก็สวยแล้วก็มีเสน่ห์เหมือนกัน
ทำให้รู้เลยนะว่าเสน่ห์คนเราเนี่ยมันอยู่ที่อินเนอร์จริง
ไม่ใช่อยู่ที่แค่ภาพลักษณ์ภายนอกนะ

ชูมือขึ้นแล้วมุนอีก

แต่งชูมือเออ ท่าฮิต

พลอยทำแล้วเหมือนอะไรรู้ไหม ตุ๊กตาลมหน้าปั๊มอะ อะไร
เนี่ยเหมือนเลยลองใหม่ลองใหม่
เออเออเหมือนนะเออเหมือน พอหยุด อ่าได้อยู่